มาดูต่อกันอีกเรื่องค่ะปวดหัวกันแต่เช้า
ปวดหัวกันมาหลายวันแล้วยังไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ
ขนาดเราเป็นคนตามข่าวเองเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันจะจบยังไง
เพราะว่าเป็นศึกสัญญาศิลปินกันเลยระหว่างอาร์มชุติมาและนายห้างประจักรชัยค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราได้รับคำยืนยันนะคะ
จากปากในห้างผ่านทางโทรศัพท์มาบอกว่าสัญญาของอาร์มชุติมาเนี่ย
ส่วนการบอกเลิกสัญญาของทนายอัจฉริยะเมื่อวันก่อนเนี่ย
เป็นการพูดกันเองฝ่ายเดียวที่บอกว่าสัญญาเป็นโมเคียหรืออะไรต่างเนี่ย

ตัวเองใช้เวลาปลูกปั้นน้องอาร์มมาตั้งสองปีห้าเดือน
การที่จะมาอยู่มาฉีกสัญญาของอาร์มเนี่ย
ทำให้ค่ายเสียโอกาสทางธุรกิจไปตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะฮะ
หากว่ามีการยกเลิกสัญญาจริง
อยากจะเป็นศิลปินอิสระจริง

และยินยอมเสียค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินสองล้านบาท
อันนี้หมายถึงน้องอาร์มต้องเสียให้ในห้างประจักรชัยนะฮะ

บอกว่ามีช่องทางที่น้องอาร์มสามารถจะต่อสู้ให้หลุดพ้นจากสัญญานี้ได้นะ

ทำอย่างไรก็ไปฟังเสียงทนายเดชาการชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ
ก็คือข้อแรกเนี่ยสัญญาซื้อขายสิทธิ์มันเป็นสัญญาสำเร็จรูป

มันอาจจะไม่ใช่เจตนาของน้องอาร์มก็ได้ข้อแรก

ข้อความต่างเราอาจจะไม่ใช่เจตนาก็ได้
อันที่สองซื้อขายลิขสิทธิ์กันแค่หมื่นเดียว
แนวคำพิพากษาสารดีกาเนี่ยหมื่นเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันถูกไป
สารอาจจะมองว่าเป็นการซื้อขายแค่ครั้งเดียว
แล้วสัญญาก็ไม่ได้บอกว่าซื้อขายลิขสิทธิ์ทั้งหมด

เพราะฉะนั้นอาจจะขายเฉพาะแค่คำร้องอะไรแค่นี้
พ่อแม่ชาวบ้านจบปสี่ มาจากอีสานลงชื่อเป็นพยาน
ถ้าบอกว่ามารับรู้เรื่องลูกขายลิขสิทธิ์เพลง
ก็น่าจะเขียนว่าข้าพเจ้าในกอนางขอบิดามารดาของอาม
ให้ความยินยอมในการขายลิขสิทธิ์ไม่มีข้อความ

แล้วก็เขาก็เป็นชาวบ้านผู้ขายลิขสิทธิ์ก็เป็นแค่เยาวชน

เป็นสิ่งที่น้องอาร์มน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ในชั้นศาลได้

แต่ที่แน่เนี่ยคือมันดิ้นได้ซะเหลือเกินนะ

เพราะว่าหลายคนมองว่าอันนี้อาร์มกำลังถูกเอาเปรียบอยู่
แล้วก็มีบางกระแสนะคะที่บอกว่าทางทนายที่มาช่วยเหลือน้องอาร์มเนี่ย
เขาแจ้งเอาไว้บอกว่าถ้าเกิดว่าน้องอาร์มโดนจับตอนขึ้นเวทีแบบนี้
ก็มีสิทธิ์โดนจับเหมือนกันเพราะเพลงนี้

ถึงแม้ว่าจะมีการขายอะไรไปในบางส่วน

ถ้าใครจับต่างคนก็ต่างจะไปจับอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน

ใช่แล้วโอละพลโอละพ่อวันนี้ค่ะ
ห้างประจักรชัยจะกลับมาจากเดินสาย